มือไวฉกเก่งจริงเลยนะฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ว่าผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา ค่ะ
แล้วก็ขี่มาวนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง อืม
รถจักรยานยนต์อีกคันเนี่ยเขาเขาเขาวางอันนี้ไว้คุณ ถุงลูกชิ้นถุงขนมหวานไว้ที่หน้ารถค่ะ อา
ปรากฏผู้ชายคนนี้แหละฮะโอ้ไปคว้าหมับเอาเลยนี่ดูนะนี่ดูนะ
มือไวใจกล้าแล้วก็ฉกเก่งจริงเลยนะครับมาจอดเคียงข้างแล้วแล้วก็เห็นว่า
ดูมองซ้ายมองขวาสักนิดหนึ่งเจ้าของยังไม่มาเจ้าของยังไม่อยู่
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดทั้งที่ตั้งติดตั้งอยู่ด้านนอกและด้านในสำนักงานก็บันทึกภาพพฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้หมดเลยนะครับ
คนร้ายเป็นชายรูปร่างผอมสูงสวมเสื้อแขนยาวมีฮู้ดคลุมศีรษะใส่แมสสีดำอำพรางใบหน้าแล้วก็ ปีนท่อน้ำด้านหน้าสำนักงานขึ้นไปบนชั้นสาม ก่อนจะงัดหน้าต่างเข้าไปก่อเหตุนะครับ
ก็ใช้เวลา ก่อเหตุนานกว่า ห้า ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีคุณคือมีสองเหตุการณ์

เหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นที่สำนักงานประกันสังคมที่จังหวัดสมุทรปราการ
เห็นคนร้ายเข้ามาก่อเหตุในสำนักงานตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาที
แล้วก็ปีนกลับออกไปช่วงฟ้าสางเวลาตีห้าสี่สิบห้านาทีนะครับ

จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หลบหนีไป

รวมมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ
ที่ใช้เป็นภานะในการขับหลบหนีนะครับ
จับกลุ่มได้ที่ห้องเช่าภายในซอยเทพารักษ์ซอยแปด

สารภาพครับอ้างว่าต้องการนำเงินเนี่ย
หาเงินไปซื้อนมให้ลูกแล้วก็เลี้ยงดูแลครอบครัว
ส่วนหนึ่งก็เอาไปซื้อยาเสพติดมาเสพ

ตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
แจ้งข้อกล่าวหาในคดีนี้นะฮะ
ส่วนอีกเหตุหนึ่งที่เมื่อกี้ได้เห็นคลิปไปบ้างแล้ว
เอามาดูคลิปเต็มกันซะหน่อยนะครับ

กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจนนะครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาแหม
ทำทีทำท่ามาจอดอยู่ข้างรถคันอื่น
แล้วก็คว้าหมับสิ่งที่อยู่บนตระก้าหน้ารถของรถคันอื่นเข้าไปนะครับ
ซึ่งสิ่งที่อยู่ในตะก้าหน้ารถก็คือถุงลูกชิ้นกับถุงขนมหวาน
เจ้าของกะจะเอากลับไปกินที่บ้านซะหน่อย
ปรากฏว่าเดินมาที่รถอีกทีเอ้า ถุงของฉันหายไปไหนนะฮะ
สาวผู้เสียหายก็เลยนำคลิปกล้องวงจรปิดมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
ระบุข้อความบอกว่าร่างกายครบ สามสิบสอง แต่ทำไมทำตัวแบบนี้
ลูกชิ้นซื้อมาไว้ทอดกินถุงละหกสิบบาท
บัวลอยสิบบาทเงินเจ็ดสิบบาทกว่ากูจะหามาได้เนี่ยนะ

ทีนี้ทีมข่าวสอบถามผู้เสียหายแล้วครับ
ผู้เสียหายบอกว่าวันเกิดเหตุไปที่ตลาดบ้านโป่งไผ่
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เธอก็ซื้อหลายอย่างนะซื้อปลาร้าบองซื้อผักซื้อข้าวเหนียว
ซื้อไข่ข้าวลูกชิ้นแล้วก็บัวลอย

มาจอดรถหน้าร้านเพื่อเข้าไปซื้อของอีก
พอออกมาก็ขี่รถจนกลับไปถึงบ้านแล้ว
แม่เพราะว่าถุงบางถุงมันยังอยู่ไงคุณนะ
ปลาร้าบองยังอยู่ผักข้าวเหนียวไข่ข้าวยังอยู่
แต่ลูกชิ้นกับบัวลอยไม่อยู่แล้ว
ก็เลยขอร้านดูกล้องวงจรปิด
ก็ปรากฏภาพอย่างที่เห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
ด้วยความโมโหเธอก็เลยนำคลิปมาโพสต์เตือนภัยเอาไว้นะฮะ